ถ้ามัน มีผลต่อมีผลที่ดีขึ้นต่อประชาชนต่อประเทศชาติทำทุกอย่าง
นะครับอะไรที่ทำแล้วเพื่อ เอ่อแค่ความสะดวกของตัวเองแค่ความ ต้องการของตัวเองก็คงยังไม่ทำ

ช่วยเหลือคือมันเป็นช่วงนี้มันเป็นทั้งภัยแล้ง
ก็ เราต้องมีการ เตรียมพร้อมสำหรับภัยพิบัติทุกประเภทอยู่แล้วนะครับ
ทุกๆครั้งที่มีภัยพิบัติอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราก็ทาง
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็จะได้รับ รับการสั่งการจากทาง
ท่านปลัดกระทรวงนะครับให้ เตรียมในเรื่องของหยูกยาใน
เรื่องของสถานพยาบาลในเรื่องของ สิ่งของที่จะไปช่วยเหลือ
ผู้ป่วยนะครับบางครั้งเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะไปดูแล
ชาวบ้านต้องไปดูแล เจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุข
ตัวอย่างที่ไปร้อยเอ็ดอย่างเงี้ยตัวรพสต.
ที่ก็ กลายเป็นเกาะกลางน้ำไปเลยเวชภัณฑ์ นะครับ
น้ำดื่มเนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่เพื่อให้เขา เขาแบบ ไม่เสียขวัญนะครับ
ก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ที่ หนักหน่อยนะครับ
บางทีพอกำลังน้ำกำลังจะลดน้ำกำลังจะไปเอามีลูกใหม่เข้ามาซ้ำนะครับ
แต่เรื่องยาขอยืนยันว่ายารักษาโรคไม่ว่าจะเป็นโรค ทางเดินอาหาร
หรือว่าโรคที่มามากับทางน้ำนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นช่วงระหว่างน้ำท่วมหรือช่วงหลังน้ำท่วม

เราต้องสิ่งที่เราต้องทำนะครับคือช่วงหลังน้ำท่วม
ทุกข์จริงๆเนี่ยมันจะมาตอนหลังน้ำท่วม
ระหว่างน้ำท่วมเนี่ย เขาก็มันต้องมีการเรียกว่า
มีการเคลื่อนย้ายมีการเตรียมตัวอะไรตลอดเวลา
ก็ก็ยังไม่แล้วก็การการฟักตัวของโรคอะไรก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่
แต่ตอนหลังน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้บางทีโรคที่มัน
มันมันใช้เวลาในการ ฟักตัวฟักเชื้ออย่างเงี้ย
มันจะมาตอนนั้นมันสิ่งที่สำคัญคือต้อง ต้องต้องเตรียมพร้อมยาวไปถึงหลังน้ำท่วมด้วย
ตอนหลังน้ำท่วมมันก็เงียบกันหมดไง เราก็ต้องต้องต้องต้อง ต้องคิดถึงตอนนั้นนะครับ

ไม่มีก็ก็ก็เมื่อวานท่านนายกท่านก็ลงพื้นที่อยู่แล้วนะครับ
ท่านก็เห็นเห็นสภาพ ในเรื่องของความเตรียมพร้อมรัฐบาลพร้อมอยู่แล้ว
สำหรับเรื่องภัยพิบัติอะไรต่างๆไม่ให้พยายามเต็มที่ไม่ให้ประชา ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนมากเกินไป
นะ ต้องมีรายงานในเรื่องของแนวทางนโยบายเรื่องกัญชาหกต้นไหม มันมี
อันนี้เรื่องของกระทรวงไม่ใช่เรื่องของครม.เรื่องนโยบายของ รัฐมนตรีเฉยๆฮะ
เอาไว้ ก็มันก็เป็นข่าวทุกวันอยู่แล้ว
สารพิษก็ยังยืนยันเหมือนเดิมเลยครับ
คือใน จุดยืนของกระทรวงสาธารณสุขนี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเรื่องของสารพิษ
เรื่องของ เอาไม่ได้อยู่แล้วมัน เห็นสภาพ คนที่โดนสารพิษแล้วเป็นยังไง
แล้วกระทรวงสาธารณสุขจะเห็นด้วยก็คงลำบากมากเลยนะครับ
แต่ว่าเราไม่ได้เป็นหน่วยงานหน่วยเดียวนะครับเราก็ต้องไปร่วม กับ หน่วยงานอื่นนะครับ
ซึ่งเขาก็มีเหตุมีผลแล้วก็มาว่ากันไม่มีปัญหาแต่ส่วนของกระทรวงสาธารณสุขก็คือจุดยืนชัดเจน
อาจจะต้องมีการประชุมอีกครั้งไหมคะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของคณะกรรมการด้วยอย่างเงี้ย
ก็คือก็ต้องมานั่งดูไงว่า ว่า เราอย่าไปคิดว่าถ้าเราใช้ไอ้ตัว ตัว ตัวยาชนิดเดิมเนี่ยนะครับ
เขาเรียกอะไรนะตัว ผลิตภัณฑ์เนี่ยชนิดเดิมเนี่ย ซึ่งมันก็ ก็มี มีผลต่อ ร่างกายนะครับ
บางทีบอกถ้าไปเปลี่ยนแล้วค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำแล้วให้มีสุขภาพที่ดีกับผู้คนก็ลองเดี๋ยวก็ต้องมานั่งคิดดู
ถ้าเกิดหาทางออกไม่ได้ก็ต้องเอาส่วนที่ต้องมานั่งรักษาผู้คนเนี่ย
อาจจะมาช่วยเกษตรกร
อันนี้ก็คือข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุข